ต่อกันที่เหตุการณ์นครศรีธรรมราชคุณผู้ชมค่ะ
หึงโหดแล้วก็บุกไปยิงสามีใหม่ของอดีตภรรยาถึงที่นอนเสียชีวิตนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ไปตรวจสอบผู้เสียชีวิตคือนายบุญดริกรัตนพันธ์หรือช่างอ้อยค่ะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตในบ้านนะคะที่ตำบลหนองหง
อำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราชถูกยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร สองนัดค่ะ เบ้าตาซ้าย
ช่วงเช้าวันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
ภรรยาผู้ตายคือนางลาตรีให้การบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ก็คือจ่าสิบเอกสาธิตถวายอายุห้าสิบเอ็ดปี
หรือเรียกกันว่าจากก้อยเป็นทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อดีตสามีค่ะเพิ่งจะเลิกรากันได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอกับนายบุญดริกสามีใหม่
ก็นอนหลับกันอยู่ในห้องนอนไม่ได้กางมุ้งแล้วเปิดหน้าต่างห้องนอนเอาไว้ด้วย
เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะผู้ก่อเหตุย่องมาที่หน้าต่าง
แล้วเอาปืนยิงใส่ในบุญนฤกหลังจากนั้นวิ่งหนีไปกับความมืดค่ะ
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรค่ะ สาเหตุสาเหตุการยิงนี้พอพอทราบไหมผู้ใหญ่บ้าน เขาเขาไม่ทราบข้อมูลกับบอกเขาไม่ใช่เป็นคนในนี้อยู่ซึ่งไม่ไม่เคยได้สัมผัสกับผู้ใหญ่กับครอบครัว พฤติกรรมนิสัยก็เป็นแบบ เขาไม่เคยได้พูดกับปากกับพูดคุยกับคนตายเดียวที่เขาเพิ่งมาอยู่ไม่นาน
มีผู้เห็นเหตุการณ์อีกคนนึงเนี่ยนะคะที่อยู่ในในได้ได้
เห็นหน้าคนร้ายด้วยญาติผู้เสียชีวิตค่ะ
เขาบอกว่า คืนนั้นประมาณสี่ห้าทุ่มเขากับผู้เสียชีวิตก็นั่งกินเหล้ากัน
ผู้ก่อเหตุมากับเพื่อนค่ะเดินเข้ามาแล้วมาถามหานางราตรี
เขาก็ยืนยันไปว่าเลิกลาอย่าขาดกันแล้วนะคะ
ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วยังชวนให้สองคนนั้นนั่งกินเหล้าด้วยกันเลย
แต่สองคนนั้นก็เดินกลับออกไปจนมารู้ทีหลังว่านายบุญริกเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตค่ะ
ล่าสุดนะคะท่านผู้บังคับบัญชาก็ได้พาสิบเอกสาธิตมามอบตัวแล้วค่ะ
จ่าสิบเอกสาธิตเนี่ยเบื้องต้นให้การปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ว่าจากการสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุก็พบความเชื่อมโยงในคดี
ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหาค่ะ
ดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนร้ายในคดีนี้นะครับ ขั้นตอนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทุ่งสงก็คือ การรับมอบตัว แจ้งข้อหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็จะดำเนินการนำตัวไปฝากขังที่ศาลมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสาม จากการสอบรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มีส่วนบางส่วนที่ว่าเชื่อมโยงว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนร้ายในคดีนี้